คนที่เป็นข้าราชการ

ยังมีเงินบำเน็ตบำนาน
คนที่เป็นลูกจ้างบริษัททั่วไปเนี่ย
เขาก็จะสามารถเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งได้

แต่คนที่มีรายได้น้อย
และไม่เป็นข้าราชการ

ไอ้ที่บอกว่าเวลานี้เลี้ยงลูก
เพื่อจะให้ลูกมาเลี้ยงเราตอนแก่นั้น

ฉะนั้นรัฐบาลก็พยายาม

คนที่มีรายได้น้อย
ถึงแม้จะไม่ได้ทำงาน

ที่จะเข้าไปอยู่ในกองทุน

ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยเรื่องนี้หน่อย

ที่จริงก็ตั้งมา ห้าหก ปีแล้ว
แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จัก

คนก็ไม่ได้สมาชิกสมัครสมาชิกเป็นกองทุน

คนที่อยู่ในข่ายที่ผมพูดถึงเมื่อกี้

แล้วท่านจะได้รู้จักว่ากองทุนนี้คืออะไร
แล้วจะเป็นประโยชน์กับผู้มีรายได้น้อยคนที่ว่างงานแม้กระทั่งคนที่เป็นนักศึกษาก็เข้ามาอยู่ในกองทุนนี้ได้
ผมกำลังจะพูดคุยกับคุณสมพรจิตเป็นธมครับ
ท่านเป็นเลขาธิการของกองทุนการออมแห่งชาติครับ

ผมอธิบายเกินไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ ครับ

กองทุนที่ว่านี้คนที่สมัครเข้ามาจะได้ประโยชน์อะไร
ประโยชน์เนี่ยจริง ๆ แล้วผมอธิบาย มีหลายด้านมากเลย
แต่ผมอยากจะสรุปง่ายว่าออมสบายได้บำนาน

สบายเนี่ยสอเสือบอใบไม้สระอายอยักษ์นะครับ
สอเสือเนี่ยคือมีเงินสมทบให้

ประชาชนออมเข้ามา หลวงก็สมทบเงินเข้าไปในบัญชี

สมทบเนี่ยตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คืออายุ สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบ ถึงอายุ
สิบถึงห้าสิบเนี่ยหลวงสมทบให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

แต่มีเพดานว่าปีหนึ่งหลวงจะสมทบปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาท

เราก็ได้อีก พันสองร้อย ในบัญชีเพิ่มพูนขึ้นมา

พันสอง พันสองต่ออะไรต่อเดือนต่อปีต่อปี ต่อปีต่อปี ต่อปีต่อคน ต่อคนครับ
เป้าหมายของคนที่จะให้มาอยู่ในกองทุนนี้
รัฐบาลหรือเลขาต้องการคนกลุ่มไหนเป็นเป้าหมาย

กบขนั่นเป็นของข้าราชการ ข้าราชการ

ของประชาชน เพราะเรานึกถึงคนทำงานเนี่ย
อายุ สิบห้าถึงหกสิบ คือเรียกวัยทำงาน
ประชากรไทยมีอยู่สี่สิบห้าล้านคน

เป็นข้าราชการซะเป็นลูกจ้างบริษัทห้างร้านบ้าง

ขับรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์พวกนี้
คือถ้าเป็นข้าราชการไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ถ้าเขาทำงานที่บริษัทมีประกันสังคม

อันนี้พวกพวกที่ พวกที่ไม่มีเงินเดือน

เงินเดือนออกมาปุ๊บก็หักไปก่อน อ่าฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีวินัยตนเองให้เยอะ
แล้วหลวงก็ต้องให้แรงจูงใจ

ที่จริงเนี่ยเขาออมเองก็เรื่องของเขา

ฉะนั้นมีสิ่งล่อก็คือว่าคุณใส่ออมมาร้อยหนึ่ง

พอวันหนึ่งเวลาจะถึงจุดที่จะถอนเงินออกมาอ๋อ

เพียงแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นบำนานภาคประชาชน

คำว่ายามแก่นี่ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะถอน

คนว่างงานก็ได้เหรอ คนว่างงานก็ได้คือ

เรียนหนังสืออยู่ม สี่ ม ห้า ก็สมัครได้ครับ

ออมเริ่มออมไว้มั่งดีกว่าสมมุติอย่างนี้นะ
ควรจะปลูกฝังนิสัยการออมตั้งแต่เด็กจริงๆ

เขาควรจะเริ่มต้นออมยังไง

ในบัญชีนี้หมดแล้วเนี่ย แต่เรายังไม่ตายเนี่ย อืม

เงินทั้งหมดเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ก็ให้แก่ลูกหลาน

เพราะเราบอกว่าเงินมนุษย์ไม่มีเงินเดือนเนี่ย
มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราต้องมีความยืดหยุ่นให้เขา

เด็กนักเรียนก็เช่นเดียวกัน ถ้าวางแผนดีๆ
ผมอยากจะแนะนำว่าได้เงินมาเนี่ย
เจียดบางส่วนเนี่ยหยอดกระปุกไว้ที่บ้านเนี่ยนะ
พอเดือนหนึ่งปุ๊บก็แกะกระปุกออกมาดูได้

แล้วเอาไปไปฝากที่แบงก์ เป็น อืม

เพราะไหนเดินไปแบงค์มันมีค่า ธุรกรรม อ่าอ่า

แต่ปีปีหนึ่งเนี่ยส่งกี่ครั้งก็ได้ส่ง

ได้ประมาณสักหมื่นกว่าบาท

ไม่ต้องไปรายเดือนได้เหมือนกัน ได้

แต่ว่าอย่าให้เกินหมื่นสาม

เดินไปแบงก์ก็ขอ ห้าสิบ บาท ใช่ ขอ ห้าสิบ บาท

เรา สิบห้าถึงหกสิบ เนี่ยปีละ
สมมุติปีละหมื่นโอ้ยก็ได้เยอะเหมือนกันนะเป็นเงินเยอะเหมือนกันนะ

สมมุติออมได้สองแสน

คืออายุแรกเนี่ยหลวงใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ช่วงต่อไปก็คือ สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ย

ท่านก็ใส่มาให้ด้วยเป็นแรงจูงใจ

ก็ดี ก็มันเหมือนกับคำว่าสบายเนี่ย
สอเสือคือสมทบบอใบไม้คือบำนาน
สระอานี่คือการันตีผลตอบแทน
ที่คุณสุภาพถามมาเนี่ยผมเอาเงินนี้ไปลงทุน
ลงทุนได้ผลประโยชน์ผมก็เฉลี่ยจ่ายคืนสมาชิก

หลวงบอกว่าต้องได้ผลตอบแทนไม่ต่ำกว่าเงินฝากประจำสิบสองเดือน

แต่ถ้าสมมุติว่ากองทุนเอาไปซื้อหุ้นที่ดี
ไปซื้อหลักประกันอะไรที่มีหลักประกันได้กำไรมาปีนึงเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์
ก็เฉลี่ยจ่ายให้สมาชิก ก็เฉลี่ยจ่ายให้มัน

การันตีให้ มีการค้ำประกันผลตอบแทนให้ อืม อืม ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น คน
แสนสี่หมื่น คน เราเริ่มจริงๆแล้วเราเริ่มมาจริงๆประมาณปีห้าแปด สิง หาห้าแปดเริ่มรับสมัครสมาชิกครั้งแรก อืม

สิงหาปี หกสิบ นี่แหละ ก็ห้าแสนกว่าคนอืม
ถามว่ามีเยอะไหมก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่

เพราะว่าเราคิดถึงประชากรที่มีสิทธิ์จะสมัครเนี่ยยี่สิบห้าล้านคน
ใน ยี่สิบห้า ล้านคนนี้อาจจะมีคนที่หาเช้ากินค่ำจริง

ที่อาจจะมีศักยภาพในการออมบ้าง
ล้านเนี่ยเราอยากได้สมาชิกอย่างน้อยต้องเป็นล้าน

ประการที่สองก็คือเรื่องของเงินสมทบเองเนี่ย

บัญชีแนบท้ายพรบเขียนว่าหลวงจะสมทบให้ตามบัญชีตรงนี้
ทั้งหมดเนี่ยในบัญชีจะเห็นว่าไม่เกิน หกพัน บาท
แต่ตอนนี้เราให้อยู่ พันสองร้อย โดยออกเป็นกฎกระทรวง

ตอนนี้ก็จะเสนอให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาทบทวนตัวเลขพันสองเนี่ย
ว่ามันน้อยไปไหมประชาชนบอกว่ามันไม่จูงใจพอ
มีมากกว่านี้ ที่สำคัญเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีบำนาญเพียงพอที่จะซื้อข้าวกินเท่านั้นเอง เ พราะเงิน ฝากกอชที่ที่บอกปีละหมื่นสามเท่านั้นเองนะไม่ ได้มากมายอะไรอื ม อืม
ในที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเราอยากให้เขามีเงินซื้อข้าวกินจนตาย
ปีหนึ่งหมื่นสามปีหนึ่งหมื่นสามสิบปีก็แสนสาม เท่านั้นเอง
ไม่ถือว่ามากนะครับ ไม่ไม่ไม่ถือว่ามาก
ใช่เพราะเราต้องคิดอย่างนี้ว่าการออมของเรา
เนี่ยลองคิดเผื่อใช้อีก ยี่สิบ ปีตอนที่เราไม่ทำงาน
คืออายุ หกสิบถึงแปดสิบ ยี่สิบ ปีนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อืม
กินแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยวันละร้อยวันละร้อยเนี่ย
แป๊บเดียวหมดเลยฮะแสนหนึ่งแป๊บเดียวเองไม่ พอหรอกครับ อืม
เพราะฉะนั้น บำนาญนี่ที่ที่ถูกต้องเนี่ยที่จะเพียงพอซื้อข้าวกินเนี่ย อืม
เราต้องมีบำนาญเนี้ยสักสี่ห้าแสน
ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมากับชีวิตกับครอบครัวออกกลางทางได้ไหม
ออกได้คือการลาออกเนี่ยก็คือเอาเงินสะสมของตัวเอง
บวกดอกผลออกไปทุกบาททุกสตางค์ มีสิทธิ์ลาออกไปอืม
แต่ว่าเงินที่หลวงเคยสมทบหยอดให้ทุกในกระปุกบัญชีเราเนี่ย
มาตลอดเนี่ยหลวงท่านไม่ให้ขอ คืน อ๋อ
เพราะหลวงตั้งใจเก็บวันนี้จ่าย จ่ายไว้ตอนที่เราไม่มีแรงทำงาน ไว้หลังหกสิบ

สมมุติส่งไปสักสิบปียี่สิบปีอายุสี่สิบกว่า เกิดวิกฤตขึ้นมา
อยากจะไปถอนเงินถอนได้แต่ก็ได้ดอกเบี้ยตามนั้น
มีเงินสิทธิประโยชน์อื่นที่ท่านเอาไปซื้อหุ้นกองทุนต่าง
ก็ได้ด้วยแต่ว่าที่หลวงใส่ลงไปสมทบลงไปหลวงบอกให้ไม่ไม่ได้

เพราะว่าหลวงต้องการให้คุณอยู่ไปจนถึงหกสิบ
หลวงต้องการเป็นห่วงว่าพวกเราพอแก่แล้วไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
ไม่มีแรงทำงานลูกหลานก็ดูแลเราไม่ไหว
เราต้องมีเงินไว้สักส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างไว้ซื้อข้าวกิน

เพราะฉะนั้นการที่ไปลาออกกลางทางเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
เงินหลวงหายไปแล้วเนี่ยเราจะสมัครใหม่เนี่ยมันนับหนึ่งใหม่นะครับ
เพราะเงินบัญชีมันก็หายไปหมดเลยคือออกต้องออกทั้งก้อน
ที่มันก็ยืดหยุ่นดีสมมุติว่าชาวสวนชาวสวนเนี่ยเขาไม่มีรายได้เป็นเดือนนะ
แต่เขาเก็บเกี่ยวทีนึงเขาได้เงิน

เป็นปีฉะนั้นปีหนึ่งคุณเอาไปใส่ได้ไม่เกินเท่าไหร่นะหมื่นสาม

ชุมชนนี้มีทุก ๆ หมู่บ้านจริงๆ มีหลายตำบล เราก็ดูค่อยๆ

เรื่องดีผมคิดว่าเป็นประโยชน์
เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้

แต่ว่ารัฐบาลต้องการส่งเสริมให้

ได้ดอกผลต่างแล้วเนี่ย
ได้เงินจากหลวงโปะไปให้ด้วย
นี่คือเรื่องดีของขีดเส้นใต้

ท่านเลขาสมพรจิตเป็นธมฮะ
ท่านเป็นเลขาธิการกองทุนการออมแห่งชาติ

แล้วเดี๋ยวกลับไปโต๊ะข่าวนะครับ